กู้ภัยเข้าตรวจสอบบ้านพักตำรวจหมู่หนึ่งนะครับ
ตำบลหอรัตนาชัยอำเภอพระนครศรีอยุธยา

ผู้ได้รับบาดเจ็บคือในทองเขาฟังอายุเจ็ดสิบสามปี
นั่งอยู่ที่พื้นหัวของท่านเนี่ยมีแผลชะกันนะครับ

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา
ในทองเนี่ยเล่าบอกว่าท่านเนี่ยกำลังลดน้ำต้นไม้นะนะครับ
จะเดินไปฮะเดินไปปิดน้ำจู่ต้นมะม่วงอะ
ที่มันยืนต้นตายล้มมาทับหัวท่านนะครับ

เพราะดีนะเพื่อนบ้านมาช่วยเอาไว้ได้ทันครับ

มันยืนต้นตายมาห้าปี

เพราะไม่รู้มันจะล้มเมื่อไหร่
แล้วมันก็ผูกเป็นโพรงอยู่ข้างในใช่ไหม
แต่เมื่อเช้าลมแรงครับนะครับ
ต้นมะม่วงก็เลยหักโค้นลงมา
โดนคุณตาได้รับบาดเจ็บนะฮะ